ต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อต้องบอกว่าหล่อใจดีมีเวลาให้เด็กนะคะ

เด็กที่ว่าไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นน้องบนดอยคุณผู้ชม
ที่อยู่บนดอยอำเภอรอยต่อระหว่างเชียงใหม่กับแม่ห้องศร
โดยล่าสุดพี่เวียพร้อมกับแฟนคลับ
ลงพื้นที่แจกเสื้อกระหนาวในโครงการ

ที่บ้านกิวผักเผ็ดอำเภอกรยานิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่
หมู่บ้านที่ห่างไกลมีแค่สี่สิบหลังคาเรือนเองนะคะ

โดยบรรยากาศก็นี่แหละค่ะชื่นมื้นอบอุ่นมีความสุข
เด็กเรียกพี่เวียพี่เวียกันใหญ่เลยนะคุณ

ซึ่งพระเอกใจบุญยังฝากบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
ดีใจที่ทำโครงการนี้มาหกปีแล้ว
ขอบคุณทุกคนที่ร่วมบุญครั้งนี้
และปีต่อไปก็จะทำไปเรื่อยส่วน
ถ้าเกิดว่ามีเวลาเนี่ยเขาก็จะพากันไปทำบุญ
แต่ถึงไม่มีเวลาอย่างนี้ขึ้นไปทำบุญค่ะ
เบลล่าไม่ได้ไปแต่ก็ฝากของไปด้วย
ถูกต้องแล้วที่สำคัญเราได้เห็นรอยยิ้มของคนรอบข้างนี่แหละ